ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ระทึกที่สุโขทัยครับ
รถหกล้อคันนี้ขับแหกด่านตรวจด่านสกัด

เพราะอะไรทำไมเขาต้องตัดสินใจขับรถแหกด่านด้วย

แล้ว
สอนลงมาตามมาครับสอนลงมาตามมา ตรงตรง ปั๊มเอสโซปั๊มเอสโซ
มุ่งหน้าตรง ก่อไว้ก่อไว้อย่าเบียด

เบียดเบียดไม่ได้รถมันใหญ่ เอาเอาที่ดูดดูด

จังหวะแรกที่เขาขับแหกด่าน
คือรถเขาต่อคิวเพราะข้างหน้ามีด่านอยู่ใช่ไหมฮะ
แซงขึ้นไปแบบนี้เลยครับแล้วขับส่ายเป็นงูเลยฮะ
ตำรวจเกือบโดนชนนะต้องกระโดดหนีอะ
แล้วเขาก็ขับชนด่านทะลุไปเลยครับ
หลังจากนั้นตำรวจกองกำกับการสืบสวน

ไปตามถนนสิงหวัฒน์ในพื้นที่อำเภอกงไกรลาศ
เขาขับไปไกลเป็นสิบกิโลครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนทุ่มกว่า
ประมาณทุ่มสามสิบเก้านาทีเมื่อวานนี้เจ็ดเมษาครับ
หลังจากขับแหกด่านไปแล้วตำรวจยิงยางล้อครับ
เขาก็ยังฝืนขับต่อไปนะฮะ
บางช่วงเนี่ยเกือบชนตำรวจด้วยเมื่อกี้ที่เห็นนะฮะ

เพราะว่าบนถนนก็มีรถคันอื่นด้วยนะครับ

อ้าวสกัดได้จับได้เรียบร้อย

เหมือนที่ลูกศรชี้เอาไว้ดูท้ายรถเขาครับ
ไอซ์ได้ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า กิโลกรัม
แล้วมียาบ้าอีกหนึ่งล้านเมตรครับ
ล่าสุดวันนี้ครับ รองผบชน.

ยืนยันว่ายึดไอซ์ได้ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า กิโลกรัม

และรถที่ก่อเหตุเป็นรถบรรทุกหกล้อ

จับกลุ่มผู้ต้องหาคดียาเสพติดรายสำคัญ
คือนายนัทพงศ์หรือว่าเอี้ยก้วยครับ
เอี้ยก้วยเขาบินนี่ ฉายาเขานะฮะ อืม

แล้วก็ไอซ์สองร้อยสามสิบสามกิโลกรัม

เอี้ยกล้วยเขาบินได้ก่อนหน้านี้
และขยายผลเครือข่ายครับ

ทราบว่าเครือข่ายยาเสพติดลำเลียงยา

จะมาส่งให้ในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑล

จนกระทั่งเมื่อวานนี้สี่โมงเย็น

ขับลำเลียงยามาจากสุโขทัย
ตำรวจก็เลยจะขอสกัดเพื่อจะตรวจยึด
เขาไม่ยอมฮะแหกด่านไปไกล
แต่สุดท้ายสกัดยึดรถยึดของกลางไว้ได้
ส่วนคนขับทิ้งรถวิ่งแจ้นหนีเข้าไปในป่าครับ
มันมืดด้วยไงเมื่อวานนี้ประมาณเกือบเกือบสองทุ่มนะฮะ

แล้วก็จะตามล่าตัว กลุ่มกวนเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ

แล้วของกลางมันเยอะมากจริงนะคะ